คุณผู้ชมคะไปดูอุบัติเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ
เป็นกรณีรถหรูปอเช่ขับรถรถเสียหลักไปชนกับรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
เหตุการณ์นี้ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะคะขาขาดเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ
ส่วนผู้หญิงอีกคนนึงบาดเจ็บสาหัสแท้งลูก
เธอถูกตัดแขนแล้วก็ตัดขา
แต่ว่าเหตุการณ์นี้พีคสุดตรงที่ตำรวจโทรศัพท์เคลียร์กับญาติค่ะ
บอกว่าอย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่ถ้าพูดเรื่องเมาแล้วขับสักบาทก็ไม่ได้
โอ้โห นี่ตำรวจบอกเหรอแล้วเขาสูญเสียถึงขนาดนั้นเลยนะ
สิ ใช่เนี่ยคุณผู้ชมนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
ตอนที่เกิดเหตุนะคะตอนที่เกิดเหตุสลดเนี่ย
ถูกโพสต์ลงในโลกโซเชียลโดยเพื่อนของหญิงสาวทั้งสองคนเนี่ยนะคะ
เมื่อร่างของนางสาวมีนารัฐหรือว่าไตเติ้ลฉิมน้อยอายุ ยี่สิบสอง ปี
คนซ้อนรถจักรยานยนต์ลอยกระเด็นข้ามรั้วเข้าไปอยู่ในร้านขายของเก่าค่ะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปในยี่สิบเมตรแล้วก็อยู่ในสภาพศพที่ขาซ้ายขาด
แขนหักศีรษะแตกเธอพยายามขยับตัวนะคะเหมือนจะลุกขึ้นอยู่หลายครั้ง
แต่ว่าสุดท้ายทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็นอนเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นนะคะ
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกคนนะคะคือนางสาวกิติยาหรือว่าโอเที่ยงธรรมอายุ ยี่สิบสอง ปี
คนนี้ขี่รถจักรยานยนต์นะลอยกระเด็นไปประมาณยี่สิบเมตรเช่นเดียวกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาตีหนึ่งของวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ขณะที่กำลังขี่รถย้อนสอนบนฟุตบาทมุ่งหน้าไปถนนบรมราชชนนี
ขณะที่ขี่ผ่านร้านรับซื้อของเก่าปากซอยพุทธมณฑลสายสามซอยห้า
ข้ามสะพานนะคะแล้วก็ข้ามคลองย่อยเกิดเสียหลักเหินลอยจนเสียการควบคุม
พุ่งขึ้นฟุตบาทมาชนกับรถจักรยานยนต์ของสองสาวเต็มแรงค่ะ
แล้วก็ยังเสียหลักไปชนรถซาเล้งแล้วก็รถตู้ได้รับความเสียหายไปอีกคันนะคะ
ส่วนในคลิปนี้เนี่ยกู้ภัยเขาถ่ายไว้ได้หลังเกิดเหตุเพียงไม่นาน
ไปชมภาพบางช่วงบางตอนค่ะ
และขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังยุ่งในการ
ช่วยเหลือนะคะทั้งโอแล้วก็ไตเติลที่ตอนนั้น
คนขับรถปอเช่เนี่ยเป็นชายเนี่ยก็โทรศัพท์ไปให้เพื่อนมารับ
พอเพื่อนมาเนี่ยคลานออกมาจากรถปอร์เช่ ไปกับเพื่อนที่ขับรถฟอร์จูเนอร์สีดำ อืม
แล้วก็หายออกไปจากจุดเกิดเหตุ นี่นี่คือภาพคานออกมานะ นะฮะ
ทีนี้ช่วงบ่ายบ่ายของเมื่อวานนะครับ
นางสาวนัทธินีเลื่อนรุ่งอายุยี่สิบเก้าปีซึ่งเป็นพี่สาวของ
นางสาวกิติยาหรือว่าโอที่บาดเจ็บสาหัสนี่แหละ
ไปพบกับตำรวจโรงพักหนองค้างครูเจ้าของคดี
อยู่อยู่ที่โรงพยาบาลสิริราชขาซ้ายขาดม้ามฉีกตับฉีกสะโพกแตก
แขนซ้ายรอจะต้องตัดแขนทิ้งไปแล้วที่สำคัญตั้งท้องอยู่
แท้งลูกรอผ่าตัดเอาร่างของเด็กออกมาอีก
คุณผู้ชมคิดดูสภาพว่าหลังจากนี้เขาจะมีชีวิตอยู่อย่างไร

มีรถปอเช่เขาขับวนอยู่ประมาณสามรอบคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะพี่
เหมือนเขาแข่งมากับฟอร์จูเนอร์ คนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้หนูฟังอะพี่
ว่าแข่งมาแล้วเหมือนแบบว่าเขาเหมือนเขาเหินสะพาน
จังหวะว่าท้ายมันปัดสะบัดอย่างนี้
เลยทำให้พุ่งชนกับน้องทั้งสองคน
เพราะตอนนี้เป็นตายเท่ากันแล้วคนเจ็บคือท้องลูกได้สามเดือน
ขาข้างซ้ายขาดขาแขนข้างซ้ายรอ ตัดแขน
นั่นหมายความว่าทั้งแขนขาซ้ายจะไม่มี
ลูกก็เสียชีวิตก็ต้องแทงไปนะฮะ

หลายคนเห็นว่าคนขับปอเช่นั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนในร้านใกล้จุดเกิดเหตุ
หลังปิดร้านเอารถออกไปวิ่งโชว์ความเร็วสูงสามรอบ
หลังเกิดเรื่องเธอพร้อมญาติไปขอภาพจากกล้องวงจรปิด
แต่ว่าร้านบอกว่าลบไปแล้ว ร้านบอกลบไปแล้วลบทำไมฮะ
ทีนี้จึงเกรงว่าคดีนี้จะไม่ได้รับความเป็นธรรม

ก็เลยเอาเรื่องนี้เอาคลิปนี้โพสต์ในโซเชียล
กระทั่งทราบว่าภรรยาของคนขับปอเช่ติดต่อมาหาร้อยเวรเจ้าของคดี
บอกว่าจะให้เงินห้าหมื่นเป็นค่าทำศพแล้วกัน
แต่ขอนะอย่าพูดเรื่องเมาแล้วขับ
ฉะนั้นจะไม่ได้สักบาทเดียว
ส่วนน้องสาวที่บาดเจ็บสาหัสตอนนี้ก็ไม่ได้พูดถึงเลย
ไม่ได้พูดถึงว่าอาการน้องสาวคือไม่ได้จะไปเยี่ยม
ไม่คิดจะไปเยี่ยมแค่เอาเงินจะทำศพให้คนตายแล้วกัน
แบบนี้แต่อย่าพูดเรื่องเมานะจะไม่ให้
ทีนี้มาดูความคืบหน้าจากทางตำรวจกันหน่อยเนี่ยเขาว่าอย่างไร
ทางด้านของร้อยตำรวจเอกนพสกลทองแสงรองสารวัตรโรงพักหนองค้างภูเป็นเจ้าของคดีกล่าวว่า
คนขับรถเนี่ยคือนายสมเกียรติภักดีนอกอายุสี่สิบปีอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
เป็นเจ้าของเต็นต์ขายรถนะคะ
แต่ว่าขณะนี้เนี่ยบาดเจ็บขาหักทั้งสองข้าง
นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพญาไทสาม
ที่ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยเนื่องจากว่านายสมเกียรติยังไม่พร้อมให้การ
ส่วนเรื่องเมาแล้วขับหรือไม่ต้องรอผลตรวจเลือดจากทางโรงพยาบาลว่ามีแอลกอฮอล์หรือไม่
และทางภรรยาของนายสมเกียจก็ติดต่อมาว่าจะช่วยเหลือนะคะ
ค่าทำศพคนตายเนี่ยห้าหมื่นบาทพร้อมพวงหลีดหนึ่งพวง
ส่วนค่าเสียหายอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวรอก่อน
รอให้ออกจากโรงพยาบาลก่อนเดี๋ยวจะมาคุยกับญาติผู้เสียชีวิต

เพราะว่าเห็นเป็นคนรวยแต่อย่างใดนะคะ
ก็ทำคดีไปตามพยานหลักฐาน

ต้องรีบตรวจตอนที่เนี่ยเลยตอนเกิดเหตุเนี่ย
เพราะว่าพยานเขาก็เห็นว่าเพิ่งดื่มสุรามากับเพื่อน ถูกต้อง